เหตุอุกอาจเลยนะคะเกิดขึ้นกลางทะเลพัทธลุง
แล้วก็ไปประกบยิงชายวัยห้าสิบแปดปีเนี่ยจมหายไปกลางทะเลเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็พบศพของคนที่ถูกยิงแล้ว

ก็ไปมอบตัวกับตำรวจสภลำปำที่อำเภอเมืองพัทธลุงแล้วเช่นกันค่ะ
จากกรณีที่มีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายสิรินุ้ยสุด
อายุห้าสิบแปดปีชาวตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงเสียชีวิต
ขณะที่นำเรือหางยาวออกทะเลหาปลากลางทะเลลำปำอำเภอเมืองพัทธลุง
ซึ่งห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งกิโลเมตรช่วงเช้าของวันนี้นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงยิงกันดังสนั่นกลางทะเล
ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังติดกันอีกสามนัดและเห็นน้ำในทะเลแตกกระจาย
พร้อมกับเรือหางยาวสองลำขับออกไปคนละทาง ปล่อยให้เรือหางยาวอีกลำเนี่ยลอยอยู่กลางทะเลนะคะ
ก็เลยได้แจ้งให้ตำรวจสภลำปำมาตรวจสอบ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทลุงชุดประดาน้ำ
เร่งค้นหาร่างของนายสิริแต่เมื่อวานนี้ยังไม่พบค่ะ
ล่าสุดมีรายงานความคืบหน้านะคะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชุดประดาน้ำ
ประมาณสองกิโลเมตรได้นะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามในการค้นหามานานถึงสิบห้าชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งนำร่างผู้เสียชีวิตเข้าฝั่ง
เพื่อให้แพทย์กับตำรวจเนี่ยร่วมกันชนะสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
พบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
เข้าที่ศีรษะด้านขวาหกแผล
ที่แขนขวาก็มีบาดแผลชะกัน
ลักษณะเหมือนกับถูกของมีคมค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีร่องรอยถูกสัตว์น้ำกัดแทะนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลพัทธลุงอีกครั้ง
ขณะที่นายวรวิทย์ขุนต่างตาอายุสามสิบเจ็ดปี

แล้วก็นำเอาอาวุธปืนลูกซองยาวของนายวิเวก

ซึ่งเป็นพ่อเขาเนี่ยมามอบให้กับตำรวจด้วย
ตำรวจคาดว่าปืนนี้แหละน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
จึงได้นำตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมาสอบปากคำบนโรงพัก
แยกกันสอบปากคำนะคะใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง

จากนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อจะยื่นขออนุมัติหมายจับต่อสารจังหวัดพัทธลุง
คาดว่าสามารถยื่นหลักฐานดังกล่าวและออกหมายจับได้
ภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ